ล่าสุดเนี่ยสำหรับกรณีที่ผู้หญิงคนนึงเมาแล้วขับ
แล้วไปชนรถของสายตรวจ ตำรวจหัวปูดอย่างนี้เลยอะ
ใช่รถกระเด็นไปชนกับแท็กซี่เนี่ยค่ะ
นะนี่โอ้โหชนแรงจริง
ขับรถเก๋งฮอนด้าพุ่งชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์สายตรวจสนพระโขนง
สิบตำรวจเอกวัชระส้มมีศรีกับดาบตำรวจกิษณาโพจันทร์
โดนชนกระเด็นไปโดนรถแท็กซี่สีเขียวได้รับความเสียหาย
เนี่ยค่ะตำรวจสองนายได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็คนหนึ่งก็เจ็บที่ศีรษะฟกช้ำตามร่างกายนะคะ
สิบตำรวจเอกวัชระคนขี่ดาบตำรวจกิจสนาคนซ้อนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
แล้วก็คิ้วแตกนะคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ใต้สถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชค่ะ
ต่อมาตำรวจก็เชิญตัวนางสาวสรรญาไปตรวจแอลกอฮอล์ค่ะ
ก็เจอเลยค่ะปรากฏว่าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินไปไหนต่อไหนเลยค่ะ ท่าทีตอนนั้นเนี่ย ครับ
ผู้สื่อข่าวบอกไม่มีอาการเศร้าสลดเลยนะคะ
ชนคนเจ็บไปสองคน นี่นี่ดู ตอนเนี้ย นี่ นี่ตอนตรวจครับ
ตอนเป่า คือตอนนั้นน่ะยังยังสูงอยู่ไง
เก้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ เนี่ยค่ะตอนที่เขาเป่านะคะ
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่คุณสรัญญาค่ะ
ผู้หญิงคนที่ขับรถเก่งคันนี้เธอปฏิเสธไม่ให้ข้อมูล
ส่วนแม่บอกว่าตอนนี้ลูกสาวเครียดมากและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ทางพลตำรวจโทสำรานนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ได้ไปเยี่ยมตำรวจทั้งสองนายเป็นการส่วนตัวแล้วนะคะ
ก็ได้ให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่นะคะ
เนี่ยค่ะที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยแต่ว่าอาการปลอดภัยแล้ว
อยู่ระหว่างรอผลตรวจจากแพทย์ว่าจะต้องรักษานานกว่ายี่สิบวันหรือเปล่านะคะ
ถ้าเกินยี่สิบวันก็จะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มค่ะ
เรื่องของการขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ตอนนี้สองข้อหานะคะก็คือขับรถขณะเมาสุรา
แล้วก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะ